คดีหวย สามสิบ ล้านบาทที่จังหวัดกาญจนบุรี
ว่าเป็นของใครกันแน่ระหว่างครูปรีชากับหมวดจรูนนะครับ
ล่าสุดหลังจากที่ผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรีถูกย้ายออกจากพื้นที่
เพราะว่าเข้าไปยุ่งเหยิงผัวพันกับสำนวนคดี
ก็มีการวิเคราะห์มีการคาดการณ์ผลลัพธ์แห่งคดีต่างออกมามากมายนะครับ
ขณะที่ทางครูปรีชาออกมายืนยันว่าไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวกับผู้การตำรวจนายนี้
หลังจากที่ผู้การตำรวจนายนี้ได้ไปเจรจาต่อรองกับหมวดจรูน
ให้แบ่งเงินกับตนคนละสิบห้าล้านบาท

หลังจากมีคำสั่งย้ายพลตำรวจตรีสุทธิพวงพิกุล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรี
ที่ผัวพันกับคดีหวยอลละเวง สามสิบ ล้าน
พลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์
เจรตำรวจแห่งชาติผู้เซ็นคำสั่งย้าย

ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรี
มีส่วนเกี่ยวข้องกับพยานหลักฐาน
และสำนวนการสอบสวนในคดีจริง
โดยเป็นการใช้อำนาจในฐานะที่เป็นทั้งผู้บังคับบัญชาและหัวหน้า
สั่งการให้ผู้ใต้บังคับบัญชาสอบสวนโดยไม่สุจริต

เพื่อให้พนักงานสอบสวนมีความสะดวกในการรวบรวมพยานหลักฐาน
ที่จะเอาผิดกับบุคคลที่เกี่ยวข้อง
ซึ่งขณะนี้ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่ามีบุคคลใดบ้าง
ขณะที่วันนี้ผู้สื่อข่าวก็รอเกอร์
เมื่อไม่ปรากฏตัวพลตำรวจตรีสุทธิพวงพิกุล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรี

ตามคำสั่งย้ายมาปฏิบัติราชการ
ที่ศูนย์ปฏิบัติงานสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
โดยทำหนังสือขอเลื่อนเข้ารายงานตัวเป็นวันพรุ่งนี้
โดยอ้างเหตุผลว่าติดราชการที่จังหวัดเชียงราย
ส่วนการออกหมายจับบุคคลที่เกี่ยวข้อง
ไม่ว่าจะเป็นประชาชนหรือตำรวจ
ขณะนี้ยังไม่สามารถชี้ชัดได้
เนื่องจากกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ยังอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน

ผู้อ้างสิทธิ์เป็นเจ้าของลอตเตอรี่ก็ยืนยันว่า
ไม่รู้จักผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี
เป็นการส่วนตัวแต่เคยพบกันเพียงสองครั้ง
คือวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ และวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยการพบกันเป็นเพียงการนำ
หลักฐานทางคดีไปมอบให้และตลอดการสนทนานายปรีชาอ้างว่ามีพนักงานสอบสวนอยู่ด้วยตลอดเวลา
รวมถึงไม่เคยพูดคุยกันผ่านทางโทรศัพท์
หากการถูกสั่งย้ายครั้งนี้เป็นเพราะคดีหวยสามสิบล้าน
ก็ต้องขอโทษด้วยและไม่กังวลว่าการสั่งย้าย
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรี

โดยในวันนี้นายปรีชายังคงยืนยันอย่างมั่นใจ
ว่าไม่ได้พูดโกหกลอตเตอรี่ซื้อมาจริง
แต่ทำหล่นหายพร้อมเชื่อมั่นการทำงานของตำรวจ
เหตุของเรื่องเนี่ยเกิดจากลอตเตอรี่ของผมหายเท่านั้นเอง
ไม่ต่างจากนางสาวกนกพันธ์หมวกสวัย
หรือฟ้าญาติของครูปีชาที่พักอยู่ย่านปากเกร็ด
มองว่าสาเหตุที่ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรี
ถูกย้ายด่วนเพื่อต้องการให้ปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจชุดสอบสวนมีความโปร่งใสมากขึ้น
ไม่น่าจะเกี่ยวกับการที่มีกระแสข่าวว่าผู้บังคับการคนดังกล่าวมีส่วนในการสร้างพยานหลักฐานเท็จ
และที่ผ่านมาไม่เคยพบเจอกับตำรวจท่านนี้ และยังยืนยันเช่นเดิมว่าครูปรีชาเป็นเจ้าของหวย สามสิบ ล้านตัวจริง
และเธอเองก็ถูกกระแสสังคมโจมตีเช่นกันกับการที่ออกมาปกป้องครูปรีชา
เรื่องล็อบบี้เป็นไปไม่ได้แน่นอนค่ะจนทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้พบผู้การเลยนะคะ

เออเพราะว่าถ้าเกิดมีการล็อบบี้มันก็ต้องได้พบเจอกันบ้างใช่ไหมคะ
แต่ถามว่าเรื่องย้ายเนี่ยฟ้าว่ามันก็ในในส่วนตัวของฟ้านะฟ้าก็ว่าโอเคนะ
เพราะว่ามันจะได้ทำอะไรให้แบบโปร่งใสนิดนึงท่านน่าจะมีเหตุผลนะคะ
นอกจากนี้เธอยืนยันว่าหากตำรวจสามารถสรุปสำนวนคดีหวยสามสิบล้าน
ครูปีชาไม่ใช่เจ้าของ ตัวเธอก็พร้อมจะดำเนินการต่อสู้ทุกวิถีทาง
เพื่อทวงถามความยุติธรรมให้กับครูปีชา
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน